ที่ขอนแก่นเนี่ยตำรวจกับผู้ใหญ่บ้านนะบุกไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ไปจับพระฮะพระเนี่ยพาศรีกามามั่วมาเสพเมถุนในห้องพักของโรงแรมนะครับ
ค่ะแต่พระบอกว่าก็ออกพรรษาแล้วจะทำอะไรก็ได้ เกี่ยวเหรอคะ?
ทำอะไรก็ได้มันไม่ใช่ทำอย่างนี้นะไปดูนะฮะ

ครับแล้วก็มีพระเนี่ยฮะ
ตัวสีขาวนี่แต่ท่าทางไม่สะทกสถานทั้งทั้งที่ข้างในเนี่ยมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง
นอนอยู่บนเตียงสภาพแบบแทบไม่สวมใส่เสื้อผ้าเหมือนกัน นายอารมณ์บอกอ๋อใช่
ผมเป็นพระนะแล้วยังไงอะ คือผมรู้อยู่แล้วใครเป็นคนแจ้งเจ้าอาวาสใช่ไหม
เดี๋ยวต้องเห็นดีกันแน่ นี่มันออกพรรษานะผมจะไปไหนก็ได้จะไม่ยุ่งอะไรโอ้โหนี่พูดอย่างนี้เลยฮะ
นี่คือไม่สะทกสถานเลย ผู้ใหญ่บ้านเอาเสื้อผ้าปกติมาให้ใส่เลยอะนี่ฮะ ค่ะ
คือพาไปโรงพักเนี่ยตรวจปัสสาวะปัสสาวะสีม่วงนะครับเสพยาเสพติดนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็นิมนต์เจ้าวาดมานะเจ้าวาดก็จับศึกเลยนะฮะ

นายอารมณ์เนี่ยอดีตพระอารมณ์เนี่ยนะ เคยทำแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะ
แล้วประพฤติตัวไม่เหมาะสมเลยนี่อ้างว่าจะมาซื้อยาแก้ไมเกรน
แต่พบว่ามาแอบเปิดโรงแรมพาศรีกาเข้ามานอน
นี่ฮะคือนายอารมณ์เนี่ยทีแรกบอกจะไม่ศึกนะ
คือแต่ของลักษณะแบบนี้เนี่ยไม่ต้องศึกก็ได้
คือไม่ต้องถามเลยว่าจะศึกหรือไม่ศึกนะครับ
เพราะว่าเรื่องพาผู้หญิงมายุ่งเกี่ยวเนี่ยไปเสพเมถุนเนี่ยอย่างนี้คืออาบัติปราชิก
เพราะฉะนั้นคนที่ก่อเหตุแบบนี้เนี่ยไม่ต้องมาถามว่าโอ๊ยผมยังไม่พ้นจากความเป็นพระ
ผมไม่ต้องศึกคือมันพ้นจากความเป็นพระตั้งแต่คุณไปยุ่งเกี่ยวศรีกาไปเสพเมถุนแล้ว
ทันทีเลยเนอะ ทันทีเลยฮะ